ไทยรัฐช่วยด้วย
วิทย์น้ำกันจนไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันล่ะค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าถ้าฝนใหญ่ตั้งเขามา
เตรียมอุปกรณ์รอวิทย์น้ำได้เลยน้ำท่วมบ้านแน่แน่
นี่คือความเดือดร้อนของชาวบ้านหมู่ที่ ห้า
บ้านหนองแดงตำบลท่าม่วงอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
ชาวบ้านต้องมานั่งวิทย์น้ำออกจากบ้านที่ถูกน้ำฝน
เอ่อท่วมบ้านด้วยตัวเอง

ใช้เวลาสูบน้ำออกจากบ้านประมาณสองชั่วโมง
แต่ถ้าบ้านไหนไม่มีเครื่องสูบน้ำ
ก็เอาขันเอาถังวิทย์น้ำกันเองเลยจ้า
เวลาก็ปลาเข้าไปตั้งสี่ชั่วโมง
ชาวบ้านบอกว่าที่เกิดน้ำท่วมแบบนี้
เพราะท่อระบายน้ำเล็กเกินไป
ปีที่ผ่านมาหลังการก่อสร้าง
น้ำท่วมทุกครั้งที่ฝนตก
และยิ่งตอนนี้มีเศษใบไม้ทับถมครึ่งหนึ่งของท่อ

น้ำเลยเอ่อเข้าท่วมบ้านของชาวบ้านหนักขึ้น
ไม่ใช่ชาวบ้านไม่พยายามดูแลทรัพย์สินของตัวเอง
หลังก่ออิดความสูงสามสิบเซนติเมตรหน้าบ้าน

แต่น้ำก็ยังเข้ามาท่วมในบ้านได้
ความเสียหายคือทรัพย์สินภายในบ้าน
เช่นตู้เตียงรวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้า
ส่วนบ้านนี้มอเตอร์ไซค์จมครึ่งล้อ
น้ำท่วมเครื่องยนต์ไปแล้ว
ชาวบ้านส่งเอกสารร้องเรียนไปแล้วที่เทศบาลตำบลท่าม่วง
เมื่อวันที่เจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
ตรวจสอบเอกสารและดำเนินการให้ทีค่ะ
เพราะฤดูฝนปีนี้ยาวนาน
ชาวบ้านจะต้องวิดน้ำกันอีกสักกี่ครั้ง
หากเรื่องนี้ไม่ได้รับการแก้ไข